ดูเรื่องของเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษา กยศกันหน่อยดีกว่าค่ะครับโอ้
พูดถึงปัญหาเรื่องนี้เอาจริงมันเป็นสิ่งที่เราได้ยินข่าวมาแบบต่อเนื่องยาวนานมากเลยนะ
หนี้เองคนค้ำประกันเองอาจารย์หลายคนเดือดร้อน
เพราะว่าลูกศิษย์ตัวเองที่ไปกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษามา
ทีนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหานี้ได้แบบยั่งยืนอย่างระยะยาวจะเป็นยังไง
เดี๋ยวต้องพูดคุยกับอาจารย์สุภาพนะคะ ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ

เรื่องที่คุณน้ำแข็งหยิบยกมา เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ผมเนี่ยหยิบเอาปัญหานี้มาพูดคุย
คนฟังข้อมูลแล้วโอ้โหตะลึงเลยครับ
ไม่น่าเชื่อว่า จะมีการกู้ยืมกันขนาดนั้น
ไม่น่าเชื่อว่าคนหลายแสนคน กำลังเครียดกำลังมีความทุกข์
เพราะหนึ่งถูกฟ้องร้อง

ถูกบังคับคดียึดที่สวนยึดที่นาสารพัดสารพันกินไม่ได้นอนไม่หลับ
กว่าจะจบออกมางานก็ยังไม่มีทำแล้วต้องมาเครียดกับเรื่องพวกนี้
แต่ว่าในที่สุด กระทรวงยุติธรรม บอกว่าเรื่องนี้ปล่อยเอาไว้อย่างนี้ไม่ได้

คราวที่แล้วเนี่ยได้ประชุมได้พูดคุยกับประธานว่า ทางออกที่จะหาทางกันเนี่ยทำยังไง
ก็ได้ข้อมูลในระดับหนึ่ง คนก็ติดตามกันเยอะว่าสุดท้ายมันจะคลายเครียดได้ยังไง
เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะกรรมการชุดที่ว่านี้ครับ มีความคืบหน้าเยอะ
ฉะนั้นวันนี้จะถามเรื่องนี้กับ ประธานคณะกรรมการประสานงาน
แก้ไขปัญหา คนที่ผมสัมภาษณ์ไปทีหนึ่งเมื่อสัปดาห์ก่อน
คราวนี้ต้องตามความคืบหน้ากับท่านใหม่ คุณวิวัฒนชัย ณ กาฬสินธุ์อยู่ในสายแล้วนะฮะ
สวัสดีท่านประธานครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์สุภาพครับ
ครับเอาอย่างนี้เวลามีจำกัด ขอถาม ชัดๆว่า แนวทางที่ประชุมกันเมื่อวานเนี่ย
มีประเด็นอะไรที่ จะก่อให้เกิด ผลประโยชน์กับลูกหนี้กับเจ้าหนี้ กับฝ่ายโน้นฝ่ายนี้

ขอบคุณท่านอาจารย์สุภาพเป็นอันดับแรกก่อนนะครับ

จากที่ออกรายการโทรทัศน์ของท่านอาจารย์สุภาพไปนะ
รู้สึกว่าสายผมแทบจะไหม้เลยทุกคนสนใจกันมาก
เด็กเจนวายที่ติดหนี้กยศอยู่ ทั้งหมด สามล้านหกแสนคนนี่นะครับ
ผู้ค้ำอีกสองล้านแปดรวมเป็นหกล้านสี่โอ้โทรมาหาผมเป็นหมื่นหมื่นเลย
ทุกคนสนใจกันมาก ทุกคนสอบถามสอบถามแต่แต่มันก็ตอบไปยาก
แต่ว่ามีโอกาสอีกครั้งนี้ที่จะได้อธิบายผ่านรายการนี้ก็ขอพูดให้ชัด
อย่างที่ท่านอาจารย์สุภาพบอกว่าให้พูดเร็วแล้วพูดให้ตรงประเด็นว่า
จะเกิดประโยชน์อย่างไรแก่ลูกหนี้กยศนะครับ
คือจะเกิดประโยชน์ต่อทั้งหมดทุกฝ่ายเกิดประโยชน์ต่อลูกหนี้กยศ.
เกิดประโยชน์ต่อกยศคือกยศก็จะได้เงินคืนด้วยนะครับ
เกิดประโยชน์ต่อทางเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดี
คือจะต้องได้ทำงานถูกต้องตามระเบียบตามกฎหมาย
คือไม่ใช่ดองดองเรื่องที่เขาให้ยึดแล้วไม่ยึดอย่างนี้ก็จะผิดนะครับ
ก็ทุกฝ่ายก็จะได้ประโยชน์โดยการทำงานนี้
ทีนี้ประเด็นที่คุยกันเมื่อวานนี้ครับท่านอาจารย์สุภาพครับ
ประเด็นที่คุยกันเมื่อวานนี้ก็คือเราจะจัดมหากรรมยิ่งใหญ่
ครั้งนี้ที่กรุงเทพนะครับจัดใหญ่ที่กรุงเทพ
สถานที่ที่จัดใหญ่ตอนนี้วันที่จะคิดว่าจะกำหนดไว้
วันที่ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองแต่ก็ไม่แน่ว่าจะได้นะครับ
เพราะสถานที่จะรับคนจำนวนมากอย่างนี้นะมันก็หายาก
อย่างเช่นที่เมืองทองก็เต็มที่ตรงนั้นตรงนี้ที่ศูนย์ประชุมก็เต็ม
แต่เราต้องคำนึงว่าเอ๊ะสิ่งที่ประชาชนเอ่ยชื่อมาแล้วได้ยินแล้วไปง่าย
คืออะไร เราก็อยากได้ตรงนั้นเพื่อให้เพื่ออำนวยความสะดวก
แก่เจนวายแก่ผู้กู้ที่จะมาคิดว่าจะมาเป็นจำนวนเยอะครับ
ท่านอาจารย์สุภาพครับเพราะว่าทั้งหมดที่เราจัดในครั้งนี้นะครับ
นอกจากลูกลูกหนี้กยศนี่ นอกจากในกรุงเทพแล้วปริมณฑลทั้งหมด
เราก็จะเชิญมาผู้ที่เข้าข่ายเราต้องรีบรีบเร่งและรีบช่วยอย่างด่วน
สำหรับผู้ที่เข้าข่ายทั้งหมดสี่หมื่นกว่าคน

สี่หมื่นกว่าคนในครั้งแรกนี่ที่เราอยากเร่งเหยียบคันเร่งเลยนี่
เพื่อไม่ให้สี่หมื่นกว่าคนนี้ขึ้นศาลและมีส่วนหนึ่งในสี่หมื่นกว่าคนนี้
ไม่ต้องถูกยึดที่สวนยางพาราที่นาที่ไล่ที่บ้านของปู่ย่าตายาย
หรือครูถูกยึดบ้านอย่างนี้ก็อยู่ในจำนวนสี่หมื่นกว่าคนนี้
คือหนึ่งที่ถูกฟ้องไปแล้วกำลังถูกบังคับคดีถูกประกาศขายทอดตลาดนี่
ที่มีหมายอยู่นี่อยู่ในกรุงเทพนี่ก็มีกับปริมณฑลมีจำนวนหนึ่ง
รวมกับผู้ที่ยังไม่ฟ้องเราไม่อยากให้ฟ้องเด็ก
ถ้าฟ้องเด็กเข้าไปนี่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ
เด็กต้องเสียค่าทนายเสียนู่นเสียนี่มันก็จะเสียเวลา
ผู้ที่อยู่ในข่ายผิดนัดที่ยังไม่ฟ้องรวมกันทั้งสิ้นสี่หมื่น
สองร้อยเก้าสิบหกคนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ซึ่งก็จะนัดนัดมาคุยกันขณะที่นัดมาคุยกันมันเป็นงานใหญ่
ไม่รู้ว่าจะมาจะมาได้กี่คนแต่เราคิดว่าคงมากอะ
เพราะว่าเราให้ผลประโยชน์เราให้เกิดประโยชน์แก่ผู้มา
นี่เป็นคำพูดของท่านอาจารย์สุภาพว่าให้ตรงประเด็นและเกิดประโยชน์อย่างไร
แก่ลูกหนี้กยศจะเกิดประโยชน์อย่างนี้ครับ
สำหรับผู้ที่มานะครับ เราก็จะให้ลง นามในเอก
สารพร้อมผู้ไก่เกลี่ยพร้อมกับ ผู้กู้ ผู้ให้กู้ผู้กู้
คือผู้กู้ที่มาผู้ให้กู้มาอยู่แล้วกรยศ.
ผู้กู้ก็ก็ต้องมานะครับมาก็มาลงนามในเอกสารกันแล้ว
ผู้ไก่เกลี่ยซึ่งเป็นไปตามกฎหมายไก่เกลี่ย
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพิ่งออกมาใหม่นะครับ
พวกนี้ก็จะมาลงนามกันใครที่มาลงนามในในวันนั้นที่มานะครับ
ก็จะได้เลือกว่าจะพอใจอย่างไรก็จะได้คุยคุยกับ
สิ่งที่ตัวเองจะได้ก็มีการต่อรองตกลงกันได้ทั้งสองฝ่าย
คือสามอย่างที่จะได้อย่างแน่นอนตอนนี้นะครับ
ซึ่งซึ่งเจ้าหน้าที่ระดับทำงาน
เขาได้ประชุมได้ตกลงกันว่าหนึ่งจะลดจำนวนเงินผ่อนให้ อืม
สอง จะ ขยายเวลาออกให้ คือคือคือถ้าว่า
ผ่อนสั้นไปเงินเยอะไปขยายไปได้ แล้วก็สำหรับคนที่ผิดนัด
เบี้ยปรับมันแรงเบี้ยปรับมันสูง ลดเบี้ยปรับให้ ลดเบี้ยปรับนี่นะครับ
สำหรับบางคนนี่คุยกันอาจจะไม่ถูกปรับเลยอย่างนี้
คือได้แน่นี่สามอย่างส่วนจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมนะครับ
คณะคณะตอนนี้ก็จะไปคุยกันเพิ่มเติมว่ามีอะไร
ที่จะเพิ่มเติมไหมอย่างเช่นเอ่อเพื่อให้เอ่อ
เด็กเยาวชนเจนวายเรานี่ยี่สิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด
เดินได้ ส่งต่อโรคไปสู่เจนแซดและเจนแอนฟ่าได้
นี่ก็คือสิ่งที่เราคิดกันไว้ในขณะนี้แล้วก็หน่วยงานที่จะมาร่วมนั้น
นอกจากหน่วยงาน สารหน่วยงานนี้แล้วแล้วก็เด็กแล้วนี้นะครับ
ก็ยังจะมีสถาบันการเงินที่ไปยึดที่นาที่ไร่ที่อะไรพวกนี้นะครับ
ก็จะถูกเชิญเข้ามาร่วมด้วยในวันนั้นครับ และ อืม เอา สรุปว่าไอ้ไอ้ชุดแรกที่จะมาเนี่ย
คือคนที่อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑล มีประมาณสี่หมื่นคน
สี่หมื่นคนนี้ มีกลุ่มสองกลุ่มคือกลุ่มที่ถูกฟ้อง
กำลังถูกฟ้องดำเนินคดีสองถูกฟ้องแล้วสารตัดสินแล้ว
อยู่ในช่วงของการบังคับคดี นี่เป็นสองกลุ่ม คน
คนสี่หมื่นคนนี้เขาเขาจะรู้ยังไงว่าเขาอยู่ในข่ายที่จะได้รับเชิญมา
ตอนนี้เรามีรายชื่อที่อยู่บ้านเลขที่เรียบร้อย
หนังสือก็ได้จะได้ได้ทยอยส่งไปถึงคนสี่หมื่นคนนี้
เมื่อเราได้สถานที่และได้วันที่แน่นอนแล้วการส่งหนังสือมันส่งเร็ว
ขึ้นศาลเลยลูกหลานเอ๋ยมาตรงนี้ง่ายที่สุดไม่ต้องเสียเงิน ทีนี้
ทีนี้ ทีนี้ลูกหนี้ที่อยู่ต่างจังหวัด
เขาฟังคุณวิวัฒนาชัยเนี่ยเขาคงอยากรู้ว่าอ้าวแล้วพวกผมอยู่ต่างจังหวัดล่ะ
พวกผมที่อยู่นอกเหนือสี่หมื่นคนเนี่ย เมื่อไหร่พวกผมจะได้โอกาส
ครับหลังจากกรุงเทพจัดมหากรรมใหญ่นี้แล้วก็เราก็จะออก
ออกตามต่างจังหวัดมหากรรมต่างตามต่างจังหวัด
อย่างเช่นที่อีสานก็จะไปอาจจะจังหวัดสองจังหวัดภาคเหนือก็ไปภาคกลางภาคใต้
ไปหมดนะครับแล้วก็จะเป็นและต่อไปคือเราจะไปจุดใหญ่ที่มี ผู้ที่มีปัญหาเยอะก่อน
แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกระจายไปทุกจุดให้มันทั่วถึงกับกับ
เพื่อปลดเขาออกจากโซ่ตวนตรงนี้ให้ได้ครับก็คือเดินทางไป
ตอนนี้ตัวเลขที่ต่างจังหวัดเราเราก็มีแล้วคนที่ผิดนัดยังไม่ฟ้องน่ะ
ซึ่งจำเป็นต้องฟ้องนี่ถ้าไม่ทำอย่างนี้จะถูกฟ้อง
อยู่ที่ต่างจังหวัดเกือบสามแสนคน
ฝ่ายที่จะไปยึดทรัพย์เขาไปยึดที่นาไปยึดสวนยางยึดบ้งยึดบ้าน
ตอนนี้หยุดเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่ง สบายใจเลย
ให้มาที่นี่ให้ให้มาไก่เกลี่ยมาทำข้อตกลงกันใหม่ที่นี่ ฮะ
ฉะนั้นเจ้าหน้าที่เหล่านี้อย่าเพิ่ง
ช่วงนี้ ช่วงนี้ห้ามไปกดดันห้ามไปตามยึดห้ามไปทำโน่นทำนี่ห้ามหมด
หยุดไว้ก่อน ใช่ครับใช่ครับเป็นนโยบายของคณะท่านรัฐมนตรีเลยครับ
ครับครับเอาละได้ประโยชน์มากขอบคุณมาก
ที่ที่อธิบายได้ชัดเจนและไม่ต้องถามมาก
ถามประโยคเดียวอธิบายได้ครบเดี๋ยววันหลังจะเชิญมาจัดรายการด้วยกัน
ขอบพระคุณท่านอาจารย์สุภาพครับที่ถามได้
อ้าวขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นความหวังครับเพราะว่า กรมคุ้มครองสิทธิ์ กรมบังคับคดี
สองกรมนี้เขาจะจับมือกัน ลูกหนี้ทั้งหลายมาอยู่ตรงกลาง
คนที่ค้ำประกันทั้งหลายมาอยู่ตรงกลางสองฝั่งนี้เขาจะร่วมมือกัน
เป้าหมายคือ อย่าให้มีการยึดทรัพย์อย่าให้มีการยึดบ้าน
อย่าให้มีการยึดที่ดินเพราะว่าไม่อย่างนั้นหมดเนื้อหมดตัว
หมดเนื้อหมดตัวนี่คือโครงการดีๆจากกระทรวงยุติธรรมครับ

ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ